กันที่อาหารตากันบ้างดีกว่า

ต้องตีเข่าอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เกอรีนนะคะลงพื้นที่ไปหาคนหล่อแบบรวบมาเลย

วิกน้อยสีช่องสามเขานั่นแหละนะคะ
เขากำลังจะมีงานบอลกันโอ้โหหล่อทุกคน
ปีแล้วนะคุณผู้ชมที่เราไม่ได้เห็นฟุตบอลดาราช่องสาม
พูดตรงเลย งานนี้ ช่องสามเขาก็เลยขอ ซ้อมจัดเอาใจแฟนคลับกันหน่อย อุ้ยนานๆที ได้ดูอะไร แบบนี้ชุ่ม ใจ
แมทแชมป์ชนแชมป์ให้พระเอกดังบอยปกรณ์
เป็นหัวหน้าทีมสีฟ้าค่ะประชันแข้งกับเพื่อนรักเกรทวรินทร
สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะพร้อมด้วยพระเอกระดับท็อปลิสต์เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องกรัฟคณาวุฒิพลนวัฒน์อเล็กเรนเดลเต้ยพงศกร
จ๊อปทัชพลชื่อไหนก็ได้และอีกมากมายค่ะ
มาลงสนามโชว์ลีลานนักฟุตบอลนะฮะทั้งเลี้ยงทั้งยิง
มีซันโวด้วยนะจ๊ะเรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับที่พาเรดกันเชียร์จนแน่นสเตจ
อันนี้คือเขาให้แฟนคลับเข้าได้บางส่วนนะคุณยังแบบกรี๊ดคอแตกขนาดนี้เลย

สีสันงานนี้นะคะก็คือดาราสาวท่านหนึ่งหนึ่งเดียวในสนามนั่นก็คือ
น้องแจ๊กกี้ชาคลีน นางมารับบทพิธีกรสาวคุณค่ะก็เหมาะกับนางนะ
หยอดทั้งชงทั้งแอ้วเฮียเกรทวรินทรอุ้ยนักบอลมีเป็นสนามชงอยู่เฮียเกรทคนเดียว
ไม่หยุดเรียกเสียงฮาขอบสนามได้ดีเยี่ยมเลยคุณผู้ชม
และผลการแข่งขันต้องบอกว่าสูสีมากค่ะเขาเตะกันเก้าสิบนาทีเนาะ
ทีมบอยกับทีมเกรสเสมอกันสี่ประตูต่อสี่ค่ะจนเวลามันต้องมายิงจุดโทษคุณ
ท้ายที่สุดทีมที่ชนะก็คือ ทีมของคนมีความรักค่ะบอยปกรณ์
อ่อนแอก็แพ้ไปค่ะ เฮียถูก ต้องเอาชนะเกรซได้แบบเฉียดฉิวเลย
พอจบการแข่งขันทั้งสองทีมมาให้สัมภาษณ์ด้วยกันนะบอกเลยว่าความหล่อละลานตาแหม
กะลีเนี่ยพุ่งหมายไปเลยนะเออบอกเลยว่านี่คือเป็นงานซ้อมจัดงานบอลนะคุณผู้ชม
บอยเกรทเนี่ยก็แง้มว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยถ้าทุกอย่างโอเคนะโควิดนิ่งเงียบกันไปแล้วนะ
มีนาคมปีหน้าเนี่ยฟุตบอลช่องสามอาจจะกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งก็ได้ค่ะ
เป็นวอร์มสนามก่อนซ้อม
ล็ดลับการวิ่งของคุณในวันนี้ วิ่งเป็นม้าเลยฮะ

คุณเห็นลูกบอลเป็นผู้หญิงอย่างที่ทุกคนเขาว่าจริงไหม

ปีหน้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้น
เราคงได้กลับมาเจอกันในบอลช่อง ทั้งบอลช่องใหญ่ ถูกต้องครับ
นี่เป็นไงอยากดูนะคะ
ไหนได้เจอเฮียบอยก็ต้องคว้าตัวมาถามหน่อยละกัน
ความหวานกับแฟนสาวรุ่นน้องน้องเฟย์พรปวี

ประเทศเปิดปุ๊บไปกันปั๊บเลย

คนเราอะไม่เคยมีแฟนมาสิบปีอะ

มันจะคลั่งรักหน่อยมันจะเป็นไรไปนะคะ
แล้วยอมรับเลยว่าคนแซวหนักมาก
แล้วก็เพิ่งรู้ตัวด้วยว่าตัวเองนี่นะเป็นคนตอบคำถามเรื่องแฟนได้แบบว่า
ไม่ลื่นไหลเลยเลิกลากตอบแบบมีพิรุษเรียกได้ว่าตายใหม่
ทั้งที่เมื่อก่อนตอนโสดนี่นะเวลานักข่าวจี้ไมค์ถามนะ
ใครแซวอะไรมาช่วยตอบได้เขาตอบกลับได้ด้วยไม่สะทกสถาน
ส่วนทริปหน้าเราถามว่าจะมีไปหวานตรงไหนกับน้องเฟย์อีกหรือเปล่า
พี่บอยบอกว่าถ้าคิวลงตัวนะคะพร้อมจะเป็นสายเปย์
พาน้องเฟย์เที่ยวต่างประเทศอีกนะคะ
ส่วนนะฮะบอกเลยว่าคนนี้คิดไปไกล
ไม่ได้ว่าไปไกลแค่ต่างประเทศนะคิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานเลยหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่ไปฟังเฮียบอยค่ะ

ผมว่านะมันเป็นเรื่องที่ว่าแบบ
พอเราอยู่ในจุดที่ว่าไม่ได้มีใครมานานมาก

พอเรามีคนก็เลยแบบค่อนข้างจะแซวเยอะอะไรอย่างนี้
แล้วเวลาเขาแซวเยอะบ่อยทำไงเขินไหม

ตลอดเป็นสิบสิบปีที่แบบว่าเราไม่ได้มีใคร

เราเป็นคนแบบสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องความรัก
ถามได้มีแฟนจริงแล้วเราโดนถามอะเออเลยรู้ว่าเรา
เป็นคนที่ตอบเรื่องความรักไม่ค่อยเก่งว่ะ
เวลาคนถามเราจะแบบไปไม่ถูกอะเขินๆอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วก็เดี๋ยวมีดูดูคุยๆกันครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กำหนดเต็มที่ครับ เออแต่เอาจริงๆถาม
เขามองไว้นะแต่ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์แต่ถามว่า
ใช่คนนี้ไหมก็เป็นคนนี้แหละ จริงจัง เขาบอกว่าจริงจัง

จะไปจัดสดที่นั่นก็ได้อะส่งพี่แจ๊กกะลีนไปคนเดียวเลยอะ

คิดมาดีแล้ว เออนะคะ